มาดูพฤติกรรมของมิจฉาชีพนะคะ
ที่ร้ายจริงใจร้ายด้วย
หลอกคุณครูนะคะหลายโรงเรียนเลยค่ะ
ตั้งใจว่าจะหลอกคุณครูที่มีอายุ
คุณครูที่เกษียณอายุไปแล้ว
หลอกเอาเงินอ้างว่าตัวเองจะบวช
ไปขอขมาให้คุณครูช่วยทำบุญหน่อย
นี้ใช้มุกนี้กับทุกคนเลย

ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมีการโพสต์ภาพ
เป็นภาพผู้ชายคนนี้ผู้ชายใส่แว่นคนนี้ค่ะ
คือเพิ่งจะเห็นหน้าค่าตาก่อนหน้านี้เป็นโพสต์แค่ข้อความ

คนที่ก่อเหตุเนี่ยหน้าตามเป็นยังไงนี่ค่ะ
หน้าตาก็ดูเป็นคนดีเรียบร้อย
ใช่ ดูใส่วงใส่แว่นดูเรียบร้อยดีอะไรแบบนี้ ไม่มีพิษไม่มีภัย
คือเริ่มจากครูถิติพรจัญญาวิจิตรนะคะ

เขาก็ใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวโพสต์เอาไว้
ตั้งแต่พุธที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม

ถ้ายังไม่เลิกทำเลวหากินอยู่แบบนี้นะ
ช่วยกันแชร์หน่อยแล้วก็โพสต์รูปเอาไว้อะไรแบบนี้นะคะ
มีภาพนิ่งมีคลิปวงจรปิด
แล้วก็พูดว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
ตาคนนี้เคยก่อเหตุไล่มากับหลายครูเลย
ครูผ่องศรีชินนาคเป็นครูชำนาญการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
โพสต์เตือนคุณครูคนอื่นเหมือนกันผ่านเฟซบุ๊กนะคะ

คนเป็นครูให้ระวังมิจฉาชีพเข้ามาหานะ

เจอครูคนไหนใช้วิธีเดียวกัน
แล้วอ้างด้วยว่าเมื่อคืนฝันถึงครูด้วย

เนี่ยเลยต้องมาขอขมาครู

มีการกราบเท้าน้ำตาไหล

แล้วก็ทำทีเป็นว่าเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์นะ

แต่พอครูโทรไปอ้าวไม่ใช่เบอร์เขาเบอร์ใครก็ไม่รู้
แล้วก็ชอบอ้างบอกว่าตัวเองกำลังเรียนแพทย์อยู่ที่สิริราช
พอครูผ่องศรีเข้าไปตรวจสอบทั้งที่โรงเรียนทั้งที่ศิริราช
ไม่มีชื่อผู้ชายคนนี้เลยเนี่ยค่ะ
หน้าตาใส่วงใส่แว่นไงดูเหมือนเรียนหมอไง

พอไปแจ้งความที่สอนอท้องที่ทางตำรวจบอกว่า
คือมันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมันยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
ทางตำรวจเขาเลยบอกว่าก็ไม่รู้จะดำเนินการยังไงให้ได้

คือบางคนที่ถูกหลอกแต่ว่ายังไม่ได้ให้เงินไปเข้าไปแจ้งความ

แล้วครูก็โดนแบบนี้กันหลายรายเลย

บางคนเสียเงินบางคนรู้ทันก็ไม่ให้เงิน
คนที่เสียเงินไปจ่ายเงินไปให้กับ
คนที่อ้างตัวว่าเป็นลูกศิษย์น่าสงสารมากนะคะ

เป็นคุณครูเกษียณและอายุแปดสิบห้า
น่าเห็นใจครูมากเราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปแถวย่านวุฒากาศฝั่งทนกรุงเทพ
ไปคุยกับคุณครูบุญรัฐรัฐนัน
คุณครูอายุแปดสิบห้าแล้วคุณผู้ชม
อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะคุณครูบอกว่าเป็นคนกรุงเทพนะ
ก่อนหน้านี้สอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่

ใช่เนี่ยน่าเห็นใจคุณครูเกษียณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อะ
คือมันก็มันก็อุตส่าห์ไปหามานะว่า
มีคุณครูคนไหนเกษียณอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง

ครูก็คงจะจำไม่ได้แล้วเรามีลูกศิษย์กี่คน
ใช่แล้วคุณครูบอกว่าพอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็จะมีลูกศิษย์มาเยี่ยมอยู่บ้าง
เยี่ยมอยู่เป็นประจำเราส่งคุณติไป
เนี่ยค่ะก็ประคองคุณครูไปพูดคุยนะคะ
ก็เวลาลูกศิษย์มาเยี่ยมเนี่ยไม่เคยมีใครมาขอเงินเลยนะ
มีแต่เอาเงินมาให้คุณครูแต่เนี่ยยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนนึงเดินมาที่หน้าบ้านแล้วก็มาบอกครูว่า
ครูผมเป็นลูกศิษย์นะจำได้ไหมเคยเรียนกับครูตอนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อะ
ปัจจุบันนี้ผมเป็นหมอนะอยู่โรงพยาบาลสิริราช
คุณครูบอกว่าเอาจริงจำไม่ได้หรอกคุณครูอายุแปดสิบห้าแล้วอะ
คือจำไม่ได้หรอกลูกศิษย์คนไหนใครมาบอกว่าเป็นลูกศิษย์คุณครูก็เชื่อไงนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมจะบวชเป็นพระนะ ฝันเห็นครูด้วยอ้างแบบนี้อีกแล้วอะ
ดูดิอ้างแบบนี้กับทุกคนฝันเห็นครูนะก็เลยมาขอขมาลาบวช
ครูต้องช่วยทำบุญนะซื้อผ้าไตรจีวรราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทเนี่ยค่ะ
คุณครูใจดีมากนะคะแล้วคุณครูเชื่อใจมากนะคะ
แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวจะให้แม่มารับไปงานบวชด้วยใช่ไหม
จนวันรุ่งขึ้นก็เนี่ยไปรอหน้าบ้านคาดว่าผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์
แล้วก็จะบวชแล้วก็จะให้แม่มารับพาครูไปร่วมงานบวชด้วยเนี่ย
ครูไปรอคุณภาคภูมิน่าสงสารเปล่าล่ะ

คุณครูอายุเยอะแล้วไปยืนรอหน้าบ้านเออหวังว่าเออลูกศิษย์เดี๋ยวให้แม่มารับนะ
พาไปร่วมงานบวชนะไม่มีใครมารับอะ ก็รู้ตัวว่าถูกหลอก
เงินมีอยู่ในบัญชี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท เหลือ หกสิบ บาทอะเหลือให้ครู หกสิบ
มันกดไม่ได้มันไม่ถึงร้อยมันเอาหมดเลยแหละว่างั้น
คุณครูไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สนบางขุนเทียน

คุณครูบอกว่าผ่านไปสองสามวันคุณครูไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้าน
ได้ยินเสียงคนถามว่ากินด้วยได้ไหมครูหันไปมองตามเสียง
อ้าวผู้ชายคนนี้นี่ที่มาอ้างว่าเป็นลูกศิษย์

แสดงว่ามันคงกะหลอกคนสูงอายุทั่วไป
ตั้งใจจะหลอกคนสูงอายุแล้วไม่รู้ว่าเป็นคุณครูที่เคยหลอกมาแล้ว
คือกะถ้าเขาบอกใครก็จำไม่ได้เหรออะไรอย่างนี้
จะไปมั่วกินกับเขาด้วยไง โอ้ โห โอ้ โหดู สิ
ทีมข่าวของเรานะครับเอาภาพผู้ชายที่ถูกแชร์ในโซเชียล
ให้กับคุณครูดูนะฮะคุณครูบอกโอ้โหนี่เลยคนนี้เลย
ที่เอาเงินไปเนี่ยคนนี้เลยคือคุณครูบุญรัฐเนี่ยบอกว่า
ความจริงเนี่ยครูนับถือศาสนาคริสต์นะ ค่ะ
แต่คนที่มาหลอกเนี่ยที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์จะบวชเนี่ย
ให้ร่วมทำบุญเนี่ยคือแม้นับถือศาสนาคริสต์
คุณครูก็มีจิตใจที่จะทำบุญด้วยไม่คิดว่าจะมาเจอมิจฉาชีพแบบนี้
แต่ก็เชื่อว่าเวรกรรมจะตามทัน แล้วก็ยังหวังว่าจะได้เงินคืน
ส่วนสาเหตุที่คนร้ายรู้ว่าครูเป็นครูนั้นคาดว่าคงจะได้ยินจากชาวชุมชนพูด
เขาก็บอกว่าเขาอ้างว่าเขาเป็นลูกศิษย์ที่ยุพราช
เขาบอกอีกด้วยว่าเมื่อปีที่แล้วผมก็มาแต่เราก็จำเขาไม่ได้นะ
เขาก็ขอผ้าไตรบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะบวช
เราก็บอกว่า เอาเอาเขาบอกจำนวนเงินด้วยแล้วเราก็บอกว่าสตังค์เราไม่พอ
เขาบอกว่าอาจารย์จะไปงานบวชผมได้ไหม ตีห้าผมจะให้แม่มารับ
แล้วฉันก็เลยบอกว่าเอาเงินเงินเราไม่มีมีไม่พอเพราะเขาจะเอาสองพันเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เราก็มีอยู่เศษแต่ว่ามันไม่พอไง
เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เอานี่ไปเบิกเอาก็แล้วกัน
เพราะว่าเขาบอกพรุ่งนี้ตีห้าเขาจะบวชแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
แล้วก็แม่เขาจะมารับแล้วฉันก็ลงมาตีห้าครึ่งฉันมานั่งหน้าบ้านก็ไม่มี
เขาบอกว่าเมื่อคืนอาจารย์มาหาผมเขาฝัน
เขาบอกว่าเขาเป็นอะไรนะสัญญีแพทย์ที่โรงพยาบาลสิริราช
มันก็เดินมามันเดินมานี่เรานั่งเรานั่งโต๊ะข้างนอกแล้วนั่งหันหลังให้
เดินมาแล้วมันก็มาพูดธรรมทักษ์มันบอกว่าอะไรอะไรกินด้วยคนได้ไหมหรืออะไรก็ไม่รู้แล้ว
พอเราหันปั๊บมันก็วิ่งหนีหายไปแล้ว
ไม่มีแต่ลูกศิษย์มีแต่มาแล้วก็ให้
คุณอ้างศาสนานั่นก็หนึ่งแล้ว แล้วก็สองก็คือทำกับผู้มีพระคุณ
แล้วก็ทำทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เจออะไรแหละ
อันบาปมันอยู่กับตัวเขาเขาไม่มีความกระตันอยู่เขาก็ไม่เจริญ
ใช่นี่ไปหลอกหลายแห่งหลายที่นะ
ถ้าฟังจากที่คุณครูบุญรัฐบอกก็คือ
มันก็อาศัยไปตามพื้นที่ต่าง

เข้าไปหาถึงที่เลยนะครับ
ก็ทางสนบังขุนเทียนนะครับ
เจ้าของพื้นที่ที่ครูบุญรัฐถูกหลอกนะครับ
ทางพันตำรวจโทบุญยฤทธิ์ติดตารำร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่า
ตำรวจกำลังประสานกับทางธนาคารที่คนร้าย
เพื่อจะตรวจสอบประวัติแล้วก็ดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็ดูว่าเคยก่อเหตุในที่ใดบ้าง
จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ใครพบเจอนะหน้าตาแบบนี้ท่าทางแบบนี้
อย่าไปเชื่อสองช่วยแจ้งตำรวจด้วย